เฮ้ยคุณผู้ชมผมพายเรือทิพย์อะ
ตอนนี้ผมกำลังตามหาพี่ๆท่านหนึ่งอยู่นะ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิต

อ๋อสวัสสวัสดีครับพี่แดง โอ้ ครับสวัสดีครับ
เราจะให้พี่แดงเนี่ยพาไปชมวิถีที่เขาทำ
หอยแมลงภู่ครับพี่แดง ตรงนู้นเนี่ยได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก ครับได้

ที่นี่เป็นหมู่บ้านประมงที่ชาวบ้านส่วนใหญ่
เลี้ยงหอยแมลงผู้กับหอยนางรมทุกเช้า
ชาวบ้านจะนำหอยที่เลี้ยงได้ขนาด

เพื่อรอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปขายต่อกันแบบนี้ครับ
เขามีวิธีการคัดยังไงครับเนี่ย
อันนี้คือส่งรวมครับเป็นราคารวม

ส่งที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า

โอ้โหเห็นหอยมากมาย
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า
การเลี้ยงหอยในทะเลของชาวบ้านที่นี่
เนี่ย เอ๊ะเขาทำกันยังไง
ไปครับไปตามผมไปลงเรือกัน

เป็นทุ่นที่เขาใช้เลี้ยงหอยแมลงภู่นะครับ

เอ๊ะจะมีหอยมากน้อยขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ

โอ้ครับอันนี้ไซส์แบบนี้นี่น้องครับ

ไซส์นี้ยังยังเก็บไม่ได้ครับ

คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ
ป้าแม่เขากำลังนำลูกหอยรุ่นใหม่
ใส่ลงไปนะครับเพื่อที่จะทดแทนหอยเก่า
หรือหอยที่โตเต็มวัยแล้วเพื่อเอาไปขายเนี่ยนะครับ
ปากอ่าวที่นี่อยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมมาตาพุธ

เพราะฉะนั้นเนี่ยหอยและอาหารทะเลแปรรูปที่นี่
ก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมประมง
และนักวิชาการมาคอยตรวจสอบคุณภาพอยู่เสมอนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคน
ว่าแต่อาหารแปรรูปจากหอยแมลงผู้ที่นี่เนี่ย

เราเข้าฝั่งไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่

นี่เป็นข้าวเกรียบหอยแมลงภู่แต่ว่ายังไม่ได้ทอดนะ

งั้นตามผมไปเลยครับมาเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้โหน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ

ถ้างั้นแล้วลงเลยครับ
ใช้เวลาแบบประมาณ ห้าหก วิก็ฟูแล้วคุณผู้ชม
คุณผู้ชมนี่เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่นี่เลย

คุณแม่แข่งกับผมเลยใครจะเสด็จน้ำมันกว่ากัน

มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะโชว์ให้พวกเราดูด้วย

หอยตากแห้งค่ะแล้วก็เอามาปรุงรสอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหอยตากแห้งนะครับ
บรรจุแบบนี้ หนึ่งร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อย บาท

เพื่อให้น้ำซอสนั้นเข้าถึงหอยแมงภู่ได้อย่างทั่วถึงนะครับ

น้ำยำมันแบบทะลักออกมาจากตัวหอยแมงภู่ครับ

วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณพี่นิตยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ